เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีหวยสามสิบล้านแบบโดยตรง
แต่ไปแตะคนที่อยู่ในคดีนั่นก็คือทนายสิทธา
เพราะว่าก่อนหน้านี้คือนายแผนมีการไปยื่นที่สภาธนายความ
เรื่องเกี่ยวกับมัญญาติของทนายนะคะ
แล้วก็อุปนายกก็มีการพูดถึงเรื่องของการสวมเสื้อยืดกางเกงยีนด้วย

ประธานบอยก็ไปที่สภาธนายความเหมือนกัน
ไปเพื่อที่จะร้องเรียนมัญญาทนาย

ก็ไปพบกับประธานบอยหรือว่านายธนาพิพัฒน์ชัยธนาธนทัศน์
ซึ่งเคยมีข้อพิพาทกับทนายคนดัง
ตอนที่เคยไปออกรายการของสถานีช่องหนึ่ง
ประธานบอยก็บอกนะคะบอกว่าวันนี้เนี่ยมายื่นร้องเรียนมัญญาทนายความ
เพราะว่าปัญหาข้อพิพาทส่วนตัวนะ
แล้วก็จะมาติดตามความคืบหน้าข้อร้องเรียนก่อนหน้านี้ด้วย
ที่ถูกทนายชื่อดังหมินประมาทแล้วก็กระทำการที่ไม่เหมาะสม
แล้วบอกด้วยค่ะว่าวันนี้ผมไม่ได้มาแค่เรื่องเสื้อยืด
หรือว่าการแต่งกายไม่เหมาะสมของทนายคนนี้เท่านั้น
เพราะว่าประเด็นเรื่องเสื้อในมุมมองของประธานบอย
มองว่าเป็นเรื่องเล็กมากที่ประชาชนอาจจะกำลังหลงกระแส
และประธานบอยก็มีการตั้งข้อสังเกตเรื่องของเสื้อยืดด้วยนะคะ
บอกว่าจะเป็นการสร้างความเข้าใจผิดให้แก่ผู้ที่พบเห็นหรือไม่
แล้วก็แท้จริงแล้วเนี่ยอาจจะเป็นการกระทำที่มีนัยยะบางอย่างอยู่หรือเปล่าค่ะ
ผมบอกเลยที่เมื่อวานหรือเมื่อวานซืนเขาออกมาให้ข่าวเนี่ย
เป็นแค่เพียงหยิบยกตัวอย่างให้แต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย
ไม่ใช่ว่าจะเป็นประเด็นนี้ซะทั้งหมดให้คนออกมาตีแผ่ว่า
ทนายโดนกันแกล้งทนายดังโดนกันแกล้งไม่ใช่นะครับ
แม้กระทั่งเสื้อที่เขาใส่เองเนี่ยมีนัยยะอะไรหรือไม่ล่ะ

แล้วสิ่งที่คนจะมองออกว่ายังไงคนทุกวันนี้ไม่ใช่ทนายความ
ถูกไหมฮะใส่เสื้อที่เขียนว่าทนายประชาชนอยู่หน้าอก
และเดินอยู่ในศาลหรือเดินอยู่ในตาม สถานที่ราชการ
คนก็ไปคิดว่าคนเหล่านั้นเป็นทนายหรือเปล่าล่ะ
แม้กระทั่งในสิ่งที่เขาเนี่ยมีการแถลงข่าวแต่ละครั้ง
คนที่นั่งข้างหลังเขาหล่อๆสวยๆเป็นทนายหรือเปล่า
ก็ถามตรงนี้ใช่หรือไม่ใช่ผมก็ไม่รู้
แต่ผมก็มองว่าเป็นทนายฮะถูกไหมครับ

เขามีนัยยะฮะ ถูกไหมฮะ

บอกว่าไม่อยากที่จะให้โฟกัสเรื่องเกี่ยวกับเสื้อเพียงอย่างเดียว

แต่เรื่องหลักที่อยากจะตีแผลให้คนในสังคมได้รู้เนี่ย

ร่วมกับข้าราชการระดับผู้ใหญ่ให้เกิดคดีต่อเนื่องกับตัวเขา
ก็เป็นสิ่งที่ผิดมัญญาติของทนายความที่พึงกระทำนะคะ